คุณผู้ชมครับไปดูผู้ชายคนนี้หน่อย
ทำไมเนี่ยลุงแผนสูงแอคติ้งป่วยหลอกกินฟรี
กู้ภัยไปใหญ่เลยคนแจ้งมา

เอายังไง เอ้าลุงอีกแล้วเหรอ

เอาลุงไปคุยกันดีๆคุยกันดีๆไปเร็ว อย่าให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเพราะลุงนี่

เป็นเหตุการณ์ที่อาสาสมัครร่วมกระตันอยู่

ใช่เหมือนเลย ใช่ เหมือนคนป่วยเลย
ลงจากสะพานลอยคุณผู้ชมเกิดอะไรขึ้น

ไม่รู้ทำไมอยู่ดีจะขึ้นไปกระโดดสะพาน
นะฮะแต่ก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่า

ทำไมล่ะมาดูมาดูมาดู
คุณลุงทำแบบนี้มาแล้วหลายครั้งครับ
หลังจากไปดื่มกินตามร้านอาหาร

ทีมข่าวไปคุยกับคุณกิติพงศ์พิมภูลครับ

เล่าบอกว่าโอ้โหพี่ตีหนึ่งแล้ว
ตีหนึ่งแล้วสิบสามธันวาคมที่ผ่านมา
รับแจ้งจากศูนย์วิทยุว่ามีผู้ป่วย
บริเวณปากซอยพัฒนาการ สิบหก
อ้าว หน้าร้านเหล้าแห่งหนึ่ง

ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ป่วยครับคุณผู้ชมฮะ
นอนตาเหลือกนะ
เหลือกแบบไม่กระพริบเลยนะนี่แบบนี้อย่างนี้เลย

แล้วใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องเกร็งทำเป็นหายใจ

แต่ระหว่างนั้นมีพี่คนหนึ่งเดินมาดูแล้วบอก
โอ๊ย พี่โดนเขาหลอกแล้ว

เป็นแบบนี้ทุกรอบแหละที่ดื่มเหล้านะ

อ้าวอ้าวยังไงอะ

อก่อเหตุแถวนี้ฟังนะร้านเหล้านะ
พระขนงคลองตานเอกมัยอ่อนนุษย์
โอ้โหแถวนั้นย่านเลยย่านเลย
ระหว่างนั้นกู้ภัยก็พยายามช่วยเหลือ

แต่ผู้ชายคนนั้นเดินมาบอกกันแหละพอได้แล้วเขารู้หมดแล้ว
สักพักนอนป่วยอยู่ลืมตาแล้วลุกขึ้นนั่งไว้เฮ้ย
ลืมลืมตาแล้วลุกขึ้นนั่งแล้วยกมือไหว้ทุกคนเลยคราวนี้
แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นพอกู้ภัยกลับมายังประจำการตามจุดเขาอะ
ก็มีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาบอกว่าเออพี่มีคนจะกระโดดสะพาน

สีขาวอะใช่รูปใช่คนในรูปไหม

กู้ภัยไปดูอีกครั้งเห็นลุงยืนเกาะขอบสะพานอยู่แบบนั้นนะ
แล้วก็เข้าไปเกลี้ยกล่อมแต่ไม่เป็นผลระหว่างคุยเพื่อ อะไรอะเบี่ยงเบนความสนใจอะ
นะครับพี่อีกคนก็ไปล็อกตัวดึงลงมาด้านล่างแล้วพาไปโรงพัก
พอถึงโรงพักนะไหว้ไปสนามมวยเลยเว้ย
ไหว้ไหว้รอบเลยไหว้ซ้ายไหว้ขวา
สงสาร คนไทยขี้สงสาร

เฮ้ยบ้านอยู่ซอยสุขุมวิทสามสิบเก้าอะดอม เก้าสิบสาม
เออ๙๓โทษอยู่สกุลวิท๙๓แต่บอกว่าทรงปากซอยพอไม่อยากให้รู้บ้านหลังไหน
อย่างนี้ด้วยเหรอ เออใครจะรู้บ้านอาจจะหลังใหญ่ใหญ่โตก็ได้ เออ
นะฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมเอาฟังพี่กู้ภัยเขาเล่าหน่อยดีกว่า
ระดับวินก็ราคาพันขึ้นอะ พันแปดพันเก้าสองพันสามพัน

กู้ภัยฝากเตือนเลยนะแถวย่านนั้นที่ผมบอกไปนะ
ตามสถานบันเทิงแล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นนะพระขนงคลองตันเอกมัยอ่อนนุช

แบบว่าเหมือนจะแบบแกล้งตายอะที่ไหนได้กินฟรี แล้วเปลี่ยนร้านเหล้าไปเรื่อย
แล้วเล่าไปเรื่อยลุงไม่เอานะ

ถ้าอยากกินเนี่ยแถวนั้นแนะนำให้โทรหาดอม

ไม่ผมจะโทรไปบอกลุงอย่าดื่มดีกว่า
ลุงกลับบ้านดีกว่าสูงวิทย์เก้าสิบสามนะ
แล้วฝากถึงครอบครัวของลุงด้วยนะ
ต้องดูแลกันหน่อยนะยิ่งลุงมาเป็นข่าวแบบนี้
ยิ่งต้องดูแลใกล้ชิดเพราะว่าเดี๋ยวเกิดไปทำอย่างอื่นด้วย
เนอะอืม อันตราย เออ คุณทำไปเล่นไป